เพราะว่าวันนี้มีคลิปอยู่คลิปหนึ่ง

โอ้โห มันเสื่อมศาสนา

ของการทำอนาจารย์กัน
เดี๋ยวไปดูนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเพจดังที่แชร์คลิปนี้เอาไว้ ก็ต้องขออนุญาตเบลอหน่อยนะครับ เป็นชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์นะครับ ค่ะ
กำลังใช้มือเนี่ยไปอยู่ที่อวัยวะเพศของผู้หญิงที่นอนอยู่ในห้องนะครับ

เจ้าคณะตำบลกับศรีกา
ซึ่งมันไม่สมควรเกิดขึ้นกับ

ทำตัวไม่เหมาะสมอยู่กับศรีกา

ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบ

หลังจากภาพนี้เผยแพร่ออกไปก็แน่นอนว่า

ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ

เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ
ก็พบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนะครับ

จังหวัดสุรินทร์เป็นพระจริง

รับว่าภาพในคลิปนั้นเป็นตนเอง

พฤติกรรมนี้ถือว่าผิดวินัยสงฆ์อย่างร้ายแรง

จนกระทั่งเมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา

ให้พ้นจากตำแหน่งเจ้าวาด
และตำแหน่งทางปกครองทุกตำแหน่ง

ถ้าอาบัติหนักเนี่ยมีอาบัติปราชิก

อาบัติปราชิกเนี่ยก็คือการไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ย
แต่อันนี้เขาอ้างว่าเขาสัมผัส
พอสัมผัสมันแค่สังคาพิเศษ
ซึ่งมันสามารถทำอธิกรได้

หรือว่าพ้นจากความเป็นพระไปโดยทันที

แต่อย่างนี้มันรับไม่ได้หรอก

ตอนนี้ก็ถูกสั่งให้พ้นจาก